วัยรุ่นไปนั่งอยู่ใต้สะพานกับรถนะฮะที่สมุทรสาครพอรถขับผ่านเอาอิฐตัวหนอนปาใส่เขาเลย

เอออะไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
โอ้โหแต่คนขับกับคนที่นั่งมาใจเย็นนะ
ก็ไม่ได้ลงไปก็ไม่รู้ว่าคนที่คว่างเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ถ้าลงไปเขาจะทำร้ายเขาจะฟันเขาจะทำอะไรมาขโมยของหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ลง
ก็เลยขับต่อไปแต่รู้ว่าเขาคว่างแหละค่ะนะฮะ
ขับมาดีกับรถอยู่ใต้สะพานปุ้งเข้ามาโดนข้างรถเลยเป็นมาทราบทีหลังว่าเป็นอิดตัวหนอนนะคุณมันก็ใหญ่นะ
ไปโดนที่กระจกประตูหลังด้านซ้ายเคราะห์ดีไม่ได้มีใครบาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าเมื่อวานที่บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานท่าจีน
ถนนพระรามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ
เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายก็นำคลิปภาพเหตุการณ์ต่างไปแจ้งความแล้ว
แล้วก็โพสต์เตือนไม่ทันข้ามวันจับได้แล้วครับ

วัยรุ่นในพื้นที่เสพยาจนหลอนไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ใครขับผ่านไปผ่านมาก็ปลาหินใส่
สุดท้ายเนี่ยจะเอาความไปมันก็คงไม่ได้อะไรอะ
ผู้เสียหายก็ไม่เป็นไรสงสารไม่ติดใจเอาความ
ตำรวจก็เลยส่งตัวผู้ก่อเหตุเข้าสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติดต่อไปนะครับ